คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็ต้องเตือนกันต้องระวังค่ะ
มีคนนึงนะคะเขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้
เขาบอกว่าที่บริษัทเขาเนี่ยมีงานเลี้ยง
แล้วก็มีการแข่งขันกัน
บอกว่าถ้าใครดื่มเบียร์หนึ่งเหยือกหมดก่อน

พนักงานในบริษัทก็ไปแข่งกันหลายคนเลย
แต่ทีนี้มีคนนึงดื่มเร็วมาก

เพราะว่าถ้าใครหมดเร็วที่สุด
หมดเร็วได้เงินไงก็ต้องแข่งกินเร็ว

เหยือกนึงเนี่ยมันก็เท่ากับสามกระป๋องกว่า
หรือแบบขวดครึ่งเลยนะ
ทีนี้ถ้าเอาแบบเร็วสุดก็ต้องแบบอึ๊กอึ๊กอึ๊กเข้าไปอย่างนี้เลยอะ
แล้วคนที่โพสต์บอกว่าคนนี้เขาดื่มเร็วมากจริง
คือรวดเดียวเลยอะค่ะไม่พักอะค่ะ
สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณผู้ชม
เขาเกิดภาวะช็อกหมดสติ

และสุดท้ายเสียชีวิตเลยนะคะ

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุการณ์คล้ายกัน
ว่าแข่งดื่มเหล้าช็อตยี่สิบห้าช็อตภายในยี่สิบห้าวินาที
หรือแข่งดื่มเร็วอะไรแบบนี้มันเคยมี
แล้วเคยมีคุณหมอมาเตือนแล้วว่ามันอันตราย

เขาโพสต์เอาไว้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า มิถุนายนค่ะ
เป็นงานเลี้ยงขอบคุณพาร์ทเนอร์และลูกค้าของบริษัท
ในงานก็มีเกมแข่งดื่มเบียร์หนึ่งเหยือกที่หน้าเวที
ใครดื่มหมดก่อนชนะแล้วมีผู้ชายคนนึงคือแบบ
ดื่มเร็วมากรวดเดียวเลยไม่พักเลย
พอหมดเหยือกปุ๊บตัวแข็งเลยนะคะ ครับ
ตัวแข็งเกร็งล้มหน้าฟาดกับพื้น
แล้วมีอาการชักมือหงิกเลยอะค่ะ
เบียร์ไหลออกปากออกจมูก
และสุดท้ายผู้ชายคนนี้หมดสติชีพจรหยุดเต้น
คนที่อยู่ในงานต้องช่วยกันปั๊มหัวใจ
การช่วยเหลือใช้เวลายี่สิบนาที
พยายามจะปั๊มหัวใจพยายามจะช่วยชีวิต
แต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้เสียชีวิต
ขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

แล้วก็พูดถึงเรื่องของการแข่งดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
บอกว่ามีคนตายจากการแข่งดื่มเร็วอีกแล้ว

หมดเหยือกปุ๊บน้องเซเซแล้วก็ล้มหมดสติ
เมื่อก่อนผมเคยแข่งหลายครั้งแต่รอดมาได้
แต่ตอนนี้ถ้าใครชวนไม่เอาแล้ว
แหลปแพนด้าอธิบายแบบนี้ค่ะ
ร่างกายของคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน
บางคนอาจจะไม่เป็นอะไรเลย
แต่บางคนอาจถึงขั้นเสียชีวิต
เพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอลออกฤทธิ์กดประสาทส่วนกลาง
ดังนั้นถ้าดื่มเร็วแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด

มันเสี่ยงต่อการเกิดอาการสำลัก อาเจียนหายใจไม่ออก
หยุดหายใจหมดสติและอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้
เพราะได้รับปริมาณแอลกอฮอล์รวดเร็วเกินขนาด
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามค่ะหมอแหลปแพนด้าเนี่ยค่ะ
เทคนิคการแพทย์ภาคภูมิเดชหัสดินนะคะ
ก็อธิบายให้เห็นภาพแบบนี้ค่ะว่า
เบียร์หนึ่งเหยือกเนี่ยมันเท่ากับประมาณหนึ่งลิตร
เท่ากับปริมาณหนึ่งขวดครึ่ง
หรือเท่ากับเบียร์สามกระป๋องกว่าไม่น้อยนะคะ
ถ้านักดื่มดื่มเรื่อยไม่รีบ
มันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเพราะร่างกายจะค่อยปรับสภาพ
เวลารับแอลกอฮอลเข้าไปในร่างกาย
แต่ผู้ที่เสียชีวิตล่าสุดเนี่ยค่ะ
ดื่มหนึ่งลิตรหมดในคราวเดียวคือยกกระดกทีเดียวแล้วหมดเลยเนี่ย
แล้วเสียชีวิตหมอแหลปแพนด้าบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะ
เพราะร่างกายเกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษเฉียบพลัน
การดื่มแอลกอฮอล์แบบจำนวนเยอะเยอะเวลาอันสั้นเนี่ย
แอลกอฮอลเข้าสู่กระแสเลือดอย่างเร็วมากไงคะ
ก็จะทำให้เกิดภาวะประสาทส่วนกลางถูกกดทับ
แล้วร่างกายแต่ละคนจะมีผลอาการข้างเคียงไม่เหมือนกัน
แล้วแต่ความแข็งแรงมากแข็งแรงน้อยไง
แข็งแรงดีผลข้างเคียงก็อาจจะแค่แค่เมาแค่อาเจียน
แต่บางคนที่สุขภาพไม่ได้ดีมาก
แล้วดื่มจนหมดแบบนี้มันเหมือนแบบหมดสติได้เลยนะคะ
แหลปแพนด้าบอกว่ามันคล้ายกับโดนยาสลบเลยอะค่ะ
แล้วก็เป็นอันตรายต่อชีวิตได้เลย
เวลาเรากินแอลกอฮอล์เข้าไปในระยะเวลาอันรวดเร็ว
นะครับ จะทำให้เกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษ
ซึ่งมันจะมีระดับแอลกอฮอล์เข้าสู่กระแสเลือดนะครับ สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว

สุดท้ายมันจะทำให้เกิดการไปกดระบบประสาทส่วนกลาง

พอกดประสาทส่วนกลางเสร็จปุ๊บเนี่ยบางคนก็อาเจียน
นะครับ หยุดหายใจนะครับจนทำให้เกิดการเสียชีวิตได้
เหมือนลายนี้คือเหมือนมีการกินเลี้ยงกันแล้วก็แข่งกันนะครับ
แต่ละคนก็จะถือเหยือกของเบียร์
เหยือกเบียร์คนละหนึ่งเหยือกแล้วก็แข่งกันกระดก น้องคนนี้ก็ดื่มจนหมดนั่นแหละครับ
แล้วสักพักก็เซแล้วก็ล้มไปเลยเซแป๊บเดียวนะ
แล้วก็ล้มพุบลงไปเลยนะครับจากนั้นก็เสียชีวิต
มันไม่ใช่แต่เฉพาะการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ก็คืออยากจะเตือน มันมีการแข่งขันแบบนี้หลายอย่าง
มีทั้งการกินเร็วนะครับเสียชีวิตก็มี
เกิดจากการสำลักอาหารนะครับบางคนก็แข่งกินน้ำเปล่านี่แหละครับ
ก็เสียชีวิตได้คืออะไรที่มันกินเยอะๆนะครับ
มันไม่ดีทั้งนั้นนะครับต้องกินอย่างพอดี
น่ากลัวนะคะอันตรายจริงต้องเตือนกันเลยค่ะ
สำหรับการดื่มแอลกอฮอลในปริมาณมากในระยะเวลาอันสั้น
ทำให้แอลกอฮอลเป็นพิษถึงแก่ชีวิตได้นะคะ
ตอนนี้เพจดังหลายเพจก็เลยโพสต์เรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าการดื่มเหล้าในปริมาณมากเนี่ยมันอันตรายมากจริง
ถ้าระดับแอลกอฮอลในเลือดมากกว่า สองร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ถ้าระดับแอลกอฮอลในเลือดมากกว่าสามร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ผู้ดื่มจะมีอาการง่วงสับสนงงงวยซึม
และถ้าระดับแอลกอฮอลในเลือดมากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ผู้ดื่มอาจจะสลบค่ะ
แล้วก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
ดังนั้นโปรโมชั่นต่างเหล่านี้
การเล่นเกมต่างเหล่านี้ไม่ควรมีอีกต่อไปแล้วนะคะ
หลายท่านคุณหมอหลายคนก็เลยออกมาเตือนว่า
ยกเลิกไปเถอะไอ้การแข่งขันอะไรแบบนี้ค่ะ
คือผมว่าไม่ต้องเป็นงานเลี้ยงใหญ่โตอะไรหรอก
ลำพังเอาแค่เพื่อนฝูงเจอกันเนี่ย
หมดแก้ว ใช่ ก็มี หมดแก้วแข่งกันใครกินเร็วกินเยอะ
สภาพร่างกายแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
มันถึงเกิดคำว่าคนนี้เมามากเมาน้อย
ใช่ค่ะอย่างสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนบางแห่ง
จริงเขาติดป้ายเตือนเลยนะคะอย่างในต่างประเทศ
เช่นถ้าสั่งแอลกอฮอล์ประเภทนี้
ห้ามสั่งเกินสองช็อตต่อหนึ่งคืน
เขาห้ามนะไม่ใช่อยู่ดีคุณซื้อสามช็อตสี่ช็อต
แล้วกินกันเร็วเนี่ยมันไม่ได้เพราะมันอันตรายจริง
นี่คุณเขียนมาสอนไม่บอกผมไม่รู้นะเนี่ย
คุณไม่ค่อยสันทัศน์เรื่องนี้เดี๋ยวฉันเชี่ยวชาญ